คุณค่ะประเด็นนี้ก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวที่เราให้ความสนใจอยู่นะคะ

ก็เหมือนจะมีเอี่ยวเบาๆแต่ดิฉันว่าไม่เบาอะ อืม

เป็นภาพภาพนี้ไปชมกันค่ะคุณ
เป็นภาพภาพที่นะคะคุณเคนภูมิเนี่ย

เป็นภาพที่คู่กับคุณแม่แบบนี้คุณ

ยังสาวยังสวยอยู่เลยดูสินะคะ
ภาพหวานใจของลูกสาวนั่งตักคุณแม่ภาพนี้นี่เองค่ะ
ที่เป็นฉนวนเหตุดราม่าหนักเลย

ว่าคุณแม่นั้นทำตัวสนิทสนมเกินเหตุกับแฟนของลูกสาว อืม

คือที่ฉันไปอ่านคอมเมนต์มาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ
บางคนบอกว่าขยี้ตาแล้วนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นแฟนลูกสาว
ขออนุญาตนะคะคิดว่าสามีคุณแม่ นี่แหละ
บางความคิดเห็นนะ รุนแรง จนออกอากาศไม่ ได้อันนี้ยังออกอากาศได้นะจ๊ะคนขณะที่บางความคิดเห็นค่ะก็เข้าใจเลยนะคะว่าอาจจะเป็นการสนิทสนมตามภาษาแ ม่แม่ลูกๆ ทั่วไป เอออย่าคิดมากอย่าคิดมากค่ะเน้นแรงอย่างนี้เลยค่ะ อืม คือแม่เนี่ยเอ็นดูเคนแหละว่า อย่างนั้น
แต่ก็น่าสังเกตไม่น้อยค่ะว่าเหตุฉะไหนเอ๊ะยังไง
ถึงมีประเด็นเอาช่วงนี้นะคะเพราะว่าภาพภาพนี้
คุณแม่โพสต์ลงไอจีส่วนตัวมาตั้งห้าสัปดาห์แล้วค่ะคุณ
คือตอนแรกตอนนั้นที่มันยังไม่มีประเด็นเนี่ย
มันก็ดูว่าเป็นภาพน่ารักพอเริ่มมีประเด็นขึ้นมา

อย่างว่าแหละกระแสสังคมก็มีทั้งชอบและไม่ชอบ
คนไม่ชอบก็ธรรมดาค่ะก็อาจจะคอมเมนต์รุนแรง

เพราะฉะนั้นค่ะก็อย่างที่คิมเบอร์รี่บอกดีกว่า
ไม่มีทีมใครค่ะคุณให้กำลังใจทุกคน
ดิฉันเห็นตอนนี้ดิฉันคิดว่ามันมีการแบบ

ในอินสตราแกรมของแต่ละคนสตอเบอรี่แดงเถือกกันเลย
มาเป็นเชียงรายมาเป็นเชียงใหม่ผสมรวมกัน